ช่วยมา

เชฟไม่ไหวแล้วยี่สิบเก้าจานเชฟช่วยหน่อย
ผมขอให้ทีมคุณช่วยกันใบ้คำและทายคำนะครับ
คุณจะต้องรับโจทย์มาจากทีมงานครับ

และลูกทีมจะเป็นคนใบ้คำให้คุณทายนะครับ
โดยลูกทีมห้ามพูดออกมาเป็นคำ
แต่สามารถใช้เสียงและท่าทางได้ครับ

โอ้ย หมากระเป๋า

ลายทางลายทาง

ออกไปเลยออกไปเลยคุณแม่เอาคืนไปไปเสิร์ฟโต๊ะอื่นเลย
โต๊ะอื่น

๙๑๐แล้วนี่เร็ว

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยังลุกไม่ได้

โอ้โห เอาไป

แล้วมาทำไมเนี่ย เอ้าก็

อะไรวะ

คืออันนี้ อืม นี่ไง นี่ไง ไปลงลงลง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้โห

เริ่มก่อตั้งร้านตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้า
ร้านนี้ยังคงใช้เตาถ่านในการปรุงอาหาร
เพราะเชื่อว่าไม่มีเตาอะไรที่จะให้ความร้อนสูงได้อย่างทั่วถึง
และคงที่เช่นเตาถ่านและเป็นร้านอาหารจีนแต้จิ๋ว
ที่ใส่ใจในทุกขั้นตอนการทำ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่เยื้องศาลเจ้าเฮ่งเจีย

มาเลย มันคืออะไรมัน

ของที่พี่วางวางเงินไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาท
จะได้หูฉลามกับไอศครีมหนึ่งถ้วย

เมนูซุปหูฉลามน้ำใส
เมนูอาหารระดับภัตตาคาร
ที่ใช้เวลาเคี่ยวนานกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

เวลาทานคุณจะได้สัมผัสกับหูฉลาม

จะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมทุเรียน
ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศ

รับรองว่าเด็ดแน่นอน
เห็นป่ะ เอาจริงก็เมื่อกี้ไม่พาหลงทำไมวะเนี่ย เห็นไหม
พระกุ้ง วางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยครับ เสิร์ฟหน่อยฮะ ครับครับครับ

แล้วก็ไอศกรีมทุเรียนครับ

เขาลดให้ ยังไงเนี่ยกินเลยไหม
เออของใหม่อยู่นี่แต่ของเก่าอะอยู่นี่
อ้าว แล้วกินไอติมซะหมดเลย

ไอติมต่อเลย

ต้องกินให้หมด เร็วเร็ว นู่นนู่น

ชนะอยู่ดีๆอะ ไปไปไป

ร้านนี้ผมจัดให้อยู่ไหนอยู่ไหน
บอกเลย โอ้เนี่ย เท่าไหร่นะชุดเท่าไหร่เนี่ย ไม่

กินเข้าไป มันคุยจังวะ เร็วๆ

แล้ว เออรู้แล้วไปไกลแล้ว อันนี้หูใหญ่มากเลย

ตากแดดนะ เร็วแล้ว เขานำไป
ไกลแล้วไปเร็วๆ